เจ้าภาพบรรจุกีฬามากกว่า ห้าสิบ ชนิดกีฬา

นักกีฬาไทยก็ไม่หวังเรื่องของเจ้าเหรียญทองนะครับ

คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยกับเครือเจริญโภคภัณฑ์
ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
สนับสนุนด้านอาหารและการสื่อสารให้แก่ทัพนักกีฬาไทย

และโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นนะครับ
โดยมีศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป
รองประธานกรรมการคณะกรรมการโอลิปิกแห่งประเทศไทย
ร่วมลงนามและมีนักกีฬาทั้ง

น้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับนักแบตมินตันหญิง

และนักกีฬาวอเล็กบอลร่วมเป็นศักดิ์ขีพยาน

ร่วมส่งกำลังใจเชียร์ในครั้งนี้
ส่วนความพร้อมของทักนักกีฬาไทย
ในการแข่งขันซีเกมที่ฟิลิปปินส์นะครับ
ซึ่งจะแข่งกันระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง สิบเอ็ด ธันวาคม

เจ้าภาพฟิลิปปินส์แจ้งว่าเดือนตุลาคมนี้

ส่วนความหวังของทัพนักกีฬาไทยครั้งนี้
มองว่าการที่ฟิลิปปินส์บรรจุกีฬาไปถึง ห้าสิบหก ชนิดกีฬา
และหลายชนิดกีฬาไม่ใช่กีฬาสากล
ทำให้ไม่คาดหวังว่าจะต้องเป็นเจ้าเหรียญทอง

จะพยายามให้นักกีฬาไทยทำผลงานให้ได้ตามเป้านะครับ

ตอนนี้ทุกสมาคมก็ได้ดำเนินการเก็บตัวนะครับ
แล้วก็มีคณะกรรมการของการกีฬาร่วมกับโอลิมปิก
ไปตรวจสอบการเก็บตัว

ก็ มองดูว่านักกีฬาไทยมีความพร้อม

ที่จะเดินทางไปแข่งขันในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ด้านเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐรองประธานและเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียเผยถึงความคืบหน้าการแข่งขันวอลเลย์บอลอาเซียนกลางปีนะครับซึ่งยืนยันแล้วนะครับจะแข่งกัน ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ที่นครราชสีมา รายการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวและ
นาวอเล็กบอลในกลุ่มประเทศอาเซียน
ทีมที่จะเข้าแข่งขันมี สี่ ประเทศนะครับ
ประกอบไปด้วยไทยฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและเวียดนาม
ซึ่งมีความต้องการให้มีรูปแบบเดียวกับ

มีการเวียนไปแข่งยังประเทศต่าง
โดยคาดว่าฟิลิปปินส์เล็งที่จะจัดต่อจากไทย
ซึ่งอนาคตนะครับอาจจะจัด สี่ สัปดาห์
ในแต่ละประเทศประเทศละสามวันนะครับ
ขณะที่วอเล็กบอลชายรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี
แชมป์เอเชียรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก นะครับ

เจอกับที่เวียดนามนะครับ
คุณผู้ชมสามารถชมบันทึกการแข่งขัน

เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ